ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้
ผู้ชายคนนี้เขาไปตกเบ็ดกับเพื่อนกลางดึกค่ะ
หวังจะได้ปลากระพงสักตัวสองตัว
เพราะใครมาตรงนี้ก็ได้มักจะได้ปลากระพงไป
ปรากฏว่าพอปลามากินเบ็ดเนี่ยนะคะก็หมุนเบ็ดขึ้นมา
ปรากฏว่าไปเจอสิ่งที่ไม่น่าเชื่อติดมากับเบ็ดค่ะ
สิ่งนี้คืออะไรดูพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดกันเลยค่ะ

ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร เหมือนจะมือคนก็ไม่ใช่นะ ใช่ เฮ้ยอะไรเนี่ย ติดเป็ดขึ้นมาด้วย น่ากลัวว่ะ มีเลือดด้วย มันคืออะไรวะ
มือเต่าวะไม่ใช่ เอาขึ้นมาดิ ขึ้นไม่น่าหนักว่ะ แต่หนักนะ อุ้ย โอ้ยรูปปั้น ขึ้นมาขึ้นมา รูปปั้น
ขึ้นไงอะ เฮ้ยหน้าปกหน้าปกเออ หน้าปกหน้าปกบอยพญานาค
เอาเอานี่มาดิที่ช้อนอยู่ไหน

เจอของดีนะครับวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมสิ่งที่ได้คือพระนาคปรกค่ะ
เดี๋ยวดูชัดอีกครั้งหนึ่ง
ที่เห็นตอนแรกนึกว่ามือคนคือเป็นพญานาคที่อยู่บนพระที่เป็นพระนาคปรกอีกทีนึง
ใช่นะคะเล่นเอาคนถ่ายคลิปแล้วเพื่อนก็ขนลุกแล้วก็ลุ้น
เราเองก็ลุ้น ว่าคืออะไรนะคะ เออเออว่ามันคืออะไร
คือเรื่องราวมีอยู่ว่าหนุ่มคนนี้เขาถ่ายคลิปนะคะ
กับเพื่อนเขาเนี่ยขับรถมาตกปลากระพงบนสะพานป้อมพระจุลจอมเกล้า
ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะจุดนี้มีปลาทะเลให้คนตกบ่อย
คนถ่ายคลิปกับเพื่อนเขาก็จะมาตกปลากระพงกันหย่อนเบ็ดแล้วก็รอพักหนึ่ง
ถูกดึงเหมือนมีปลาจะกินก็เลยหมุนรอกขึ้นมาค่ะ
ปรากฏว่าเจอสิ่งนี้ค่ะพระนาคปรกติดเบ็ดลอยอยู่ในน้ำ
เลยใช้สวิงช้อนขึ้นมาค่ะก่อนที่รูปหล่อที่ไปเจอเนี่ยนะคะ
จะเอาไปไว้ที่ใต้ต้นไม้คุณดูสิ นะคะ
โอ้โหแล้วมีแบบว่าหอยเกาะเต็มแสดงว่าอยู่ในน้ำมานานแล้ว
อยู่นานแล้วอยู่นานแล้วค่ะเขาก็เลยนำพระไปไว้ใต้สะพาน
เพราะว่าไม่กล้านำกลับบ้านด้วยกลัวเรื่องของอาถรรพ์ลี้ลับ
ฮือฮาไปกว่านั้นคุณทัศนัย หลังกลับบ้านหนุ่มคนถ่ายคลิปฝันค่ะ ครับ
ฝันเห็นพระนาคปรกที่ตกได้เนี่ยค่ะเปลี่ยนเป็นตัวเลข
หมุนไป หมุนมา หมุนไปหมุนมาอยู่อย่างนั้นนะคะ
จากพระพุทธรูปเนี่ยเป็นตัวเลขสามตัวชัด ชัดชัด เขาเห็นเลขสามตัวเลยเหรอ อ่านี่
ในเฟซบุ๊คเขาคุณผู้ชมดูในภาพคุณดูเองว่าเลขอะไร
เราพูดไม่ได้นะเราพูดไม่ได้อ่านี่ เออเอาสิ นะคะ เอาสิ
นี่แหละเอามาฝากกัน ค่ะ เดี๋ยวนะขออนุญาตจดก่อนนะ

เพราะว่าการตกปลาไม่น่าจะไปได้อะไรมาแบบนี้เนาะ

เราก็ไม่รู้ว่าใต้น้ำมันมีอะไรซ่อนอยู่
น่าจะเจออะไรแปลกอีกก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน